ในบ้านหลังหนึ่งที่ซอยเพชรเกษมสี่สิบ
ตำรวจคุมตัวในไอซ์เจ้าของบ้านที่เป็นผู้ต้องหา
สอบเครียดมาตลอดวันสองวันที่ผ่านมานะครับ
แล้ววันนี้มีการไปขุดพื้นที่ดิน
ในบ้านหลังนี้เพิ่มเติมแต่ยังไม่
หลักฐานหรือว่าพบศพของบุคคลอื่นเพิ่มนะครับ

กรณีนายอภิชัยหรือไอซ์วงวิสิตอายุ สี่สิบเอ็ด ปี
ถูกตำรวจจับกลุ่มหลังก่อเหตุฆ่านางสาวกิ๊กอายุ ยี่สิบสอง ปี

ด้วยการจับตัวใส่หีบเหล็กก่อนนำไปฝังดิน

ให้เห็นถึงความโหดเยี่ยมของนายไอซ์
อันเป็นที่มาของไอซ์หีบเหล็ก

มีการสารภาพเพิ่มเติมหรือไม่
เมื่อในไอซ์ยังไม่ยอมเอ่ยปากสารภาพเพิ่ม

ผู้กำกับการสถานีตำรวจนครบาลเพชรเกษม

และขอความร่วมมือเจ้าหน้าที่อาสา

เนื่องจากคำบอกเล่าพยานในคดีบอกว่า

ซึ่งพยานบอกว่าเคยเห็นอยู่ภายในบ้านหลังนี้

สุดท้ายก็ไม่มีการพบศพเพิ่ม

โดยแม่ของน้องกิ๊กเปิดใจหลังลูกสาวขาดการติดต่อ

ตามหาทั่วกรุงเทพก็ยังไม่พบ
โดยช่วงที่ลูกสาวหายตัวไปเธอกลัวมาก
กลัวว่าลูกสาวจะเจอกับเรื่องไม่ดี

เมื่อทราบเรื่องก็รับไม่ได้กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
เพราะถือว่าเป็นการกระทำที่โหดร้ายมาก
มั่นใจว่าศพที่พบเป็นลูกสาวเธอจริง
เนื่องจากเธอจำรอยสักและรูปร่างของลูกสาวได้

เผยว่าไม่รู้จะบอกหลานสาววัยหกขวบ
ซึ่งเป็นลูกสาวของน้องกิ๊กอย่างไร
ให้ทราบว่าแม่เสียชีวิตแล้ว
หดร้ายนะจับลูกเราขังลุงอะ
จนเขาเสียชีวิตตอนไหนไม่รู้เลยอะ
คุณนักข่าวคิดว่าโหดร้ายไหมคะจับใส่หีบอะ

ใช่ไหมไม่รู้อะเพราะว่าดูข่าวก็โดนทำร้ายหรือเปล่า

แต่เขาจับขังมัดเท้าหรือจับขัง
มันก็ตายสิมันไม่มีอากาศอะ
แล้วตอนไหนแล้วไปเอาลูกเราขึ้นมาทีนี้ใช่ไหม

ส่วนคือคดียาเสพติดคดีครอบครองอาวุธปืน

ซึ่งคดียาเสพติดและครอบครองอาวุธปืน

ตอนนี้อยู่ระหว่างสอบปากคำในไอซ์เพิ่ม

รวมถึงพฤติกรรมการซ่อนเร้นอำพางศพ

จะแจ้งข้อหากับนายไอซ์และนายเฉลิมชนเพื่อนในไอซ์

ทีมข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน